คุณผู้ชมเห็นเล่าเรื่องของอุบัติเหตุ
ก็เลยพามาดูคลิปที่เกือบจะเกิดอุบัติเหตุหน่อยละกันค่ะ
แต่ไปแซงกันบนสะพานเลย

ที่เขาสวนเลนมาเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้

นี่คุณผู้ชมรถคันที่ติดกล้องเขาก็ขับมาปกตินะขึ้นสะพาน
แล้วเห็นไหมคะนี่เป็นรถบรรทุกแซงกันมา
ใหญ่ครับถนนเหลือเกินแบบนี้ ใช่แล้วสะพานมันก็ไม่ได้กว้างไงคะ
แล้วนี่ดูมีกระบะตามมาอีกคันจะผสมโรงด้วย
บนสะพานเขาแซงกันได้ที่ไหนคุณเห็นชัดเนี่ยเส้นเหลืองทึบสองเส้นเนี่ยนะครับ
ใช่ไงแต่ว่าโชคดีค่ะคนที่เขาติดกล้องหน้ารถเนี่ย
เขาสามารถหยุดรถคือเบรกเอาไว้รอเลยใครจะมามาให้หมดก่อน
ไม่งั้นเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเขามาเร็วแล้วเบรกไม่ทันนี่มีชนประสานงานะคะครับ
ทีนี้เห็นคลิปแบบนี้แล้วไปดูข้อกฎหมายมันผิดนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าขับรถแซงคันหน้าขณะขึ้นทางชันขณะขึ้นสะพานหรือว่าทางโค้ง
โดยไม่มีเครื่องหมายให้แซงได้เนี่ยปรับ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ
อันนี้เป็นคลิปที่เกือบจะเกิดอุบัติเหตุเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ถนนเทพรัฐขาเข้ากรุงเทพเนี่ยนะคะ
ที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรามอเตอร์ไซคันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ล้มอยู่บนถนนนะคะแล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือนายโสพลเรียรำอายุ สามสิบห้า ปี
ได้รับบาดเจ็บแผลถลอกแต่ตอนที่ ทีมข่าวไปเห็นเนี่ยนะ
เขาก็นั่งยิ้มอยู่ใกล้รถคืออาการก็คล้ายกับคนเมาเหล้าอะค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาก็เลยประถมพยาบาลเบื้องต้นให้ก่อน
แล้วก็ถามนายโสพลคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่าผมเนี่ยดื่มเหล้าออกมาจากบ้านเล็กน้อย
แล้วก็ขี่รถออกมามาซื้อของกิน ทีนี้ระหว่างทางอะถูกคนบีบแตร่ไล่ ก็เลยหักหลบ
แล้วรถก็ไปเสียหลักล้มลงข้างทางนะคะ พอสายตรวจมาถึง เห็นว่าคนที่ขี่รถคือนายโสพลเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยตักเตือนนายโสพลแล้วก็ให้โทรศัพท์เรียกญาติเนี่ยมารับตัวกลับไป
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเมาจริง แล้วไม่ดำเนินคดีตามกฎหมายหรือหรือยังไง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ครับ